ไปต่อกันที่สาวสวยกันบ้างค่ะมดนประพัฒน์ค่ะ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวค่ะติดโผล่ว่าเป็นหนึ่งในสาวที่เซ็กซี่ด้วยล่ะค่ะ
แม้จะเป็นคนบันเทิงที่อยู่ในวงการมานานค่ะ
แต่ดีกรีความฮอตของนักแสดงสาวมดณประภัสก็ยังคงพุ่งขึ้นเรื่อยๆ
โดยเฉพาะค่ะเมื่อเจ้าตัวนั้นปรับลุคเป็นสาวเซ็กซี่
ก็ดูเหมือนว่าจะมีทั้งงานถ่ายแบบอวดหุ่นแซ่บ
แล้วก็งานละครเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
จนตอนนี้นะคะเจ้าตัวก็มีรายชื่อติดโพสต์สาวเซ็กซี่ไปซะแล้ว
ซึ่งนักร้องนักแสดงสาวก็ปลื้มใจค่ะที่หลายคนนั้นให้โอกาสเธอ
จนเธอนั้นได้รับตำแหน่งนี้
โดยต่อไปนี้นะคะก็พร้อมจะเต็มที่กับงานที่ได้รับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังแง้มถึงเรื่องหัวใจกับหนุ่มนอกวงการ
ว่าแฮปปี้ดีแต่ขอยังไม่รีบเปิดตัวค่ะ
จริงอย่างที่บอกแหละว่าเราก็ได้หมดนะคะอยู่ที่ผลงาน
แต่ละผลงานว่าเขาจะจ้างเราไปทำแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะให้เราเป็นเซ็กซี่เราก็อาได้ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวทางช่องก็ดูแลอยู่แล้วว่า
Limit ได้เท่าไหนหรือว่าจะเป็นสายน่ารักเราก็ได้ค่ะ
เขาเรียกว่าพอปรับลุคเนี่ยทำให้งานที่เราได้เนี่ย
มันเป็นงานที่ทำให้เราดูโตขึ้น เหมือนเราเหมือนเป็นอีกงานหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้รับ
ไม่เคยได้ทำมาก่อนอาจจะเพราะว่าวัยที่โตขึ้นด้วย
ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะขีด limit มาให้เราอยู่แล้วว่า
งานชิ้นนี้ limit เท่านี้พอนะเราก็จะมีคนคอยดูให้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลหรือ worry อะไรเลยค่ะว่า
เฮ้ยมันเยอะเกินไปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย
ความรักราบรื่นเนาะ
ดีค่ะยังดีอยู่ค่ะเรื่อยเอาไปเรื่อยไปละกัน
ไม่ใช่ไม่เปิดนะแต่มดว่าคนเขาก็รู้กันแล้วอะ
จริงเนี่ยเราว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเราโอเคนะ
เราโอเคคือเหมือนเราสบายใจทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเราก็งานเยอะเขาก็งานเยอะเวลาเจอกันก็อาจจะน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็เหมือนก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ
เราก็ดูว่าถ้าเกิดมันใช่มันก็มันก็ใช่

สำหรับสาวมดนะคะเรื่องความรักอย่าเพิ่งเปิดตัวค่ะ

ส่วนเรื่องผลงานนะคะตอนนี้ค่ะเธอมีผลงานการแสดงที่แซ่บที่สุดเลยนะคะ
ไม่แพ้คดีเดียวยังไงก็ต้องติดตามกันด้วยแล้วกัน